พี่บอลเชิญยิ้มของดิฉันดีกว่าค่ะ
พี่ชายคนสนิทนะคะจะเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกก็ได้นะคะ
นับดูสิคะตั้งแต่แกรักษาตัวหายจากโควิด

ดิฉันทำข่าวเองนับนิ้วไม่ถูกเลยค่ะ
ล่าสุดหนักสุดเลยนะคะคุณผู้ชม
ลือไปอีกนะคะว่าแกไปเที่ยวราวที่เผลอเที่ยวบ้านเที่ยวผู้หญิงจนติดโควิดแล้วเอาไปเชื้อไปแพร่คนอื่นคุณผู้ชมเจอข่าวแบบนี้เข้าไปนะคะคนก็เอาลือไปมั่วเลยคุณผู้ชมมั่วมั่วแบบใหญ่โตมากนะคะจนล่าสุดค่ะเกิดภาพนี้ขึ้นนะคะภรรยาสาวคุณยูริสุการดาค่ะต้องออกมาโพสต์แก้ข่าวให้สามีเลยนะคะกับแคปชั่น
ข่าวอย่างมีสติด้วยนะคะ เพราะทุกวันนี้เธอทั้งงงทั้งขำค่ะ ซึ่งจากโพสต์นี้เองนะคุณผู้ชมก็มีแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เป็นจำนวนมากนะคะ ที่ขึ้นหน้าจอให้ดูตอนนี้เลยค่ะ ล่าสุดเลยค่ะ ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ วิดีโอคอลหาพี่บอลค่ะกำลังขับรถพาคุณยูริ ค่ะ